คุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์เขามีการแชร์กันเป็นภาพของเต่าตัวหนึ่ง ถูกรถเนี่ยทับกระดองแตกเลย แล้วก็มีเลือดเนี่ยออกด้วยดังนั้นคนที่เขาเห็นก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนำเต่าโชคร้ายตัวนี้เนี่ยไปให้สัตวแพทย์ช่วยรักษาแต่อาการล่าสุดยังน่าเป็นห่วงนะครับเพราะปอดฉีกแล้วก็มีเลือดออกภายในด้วยอืมค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเหตุการณ์นี้ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลตั้งแต่ในช่วงสายๆวันนี้เป็นยังไงนะฮะก็ที่เห็นอยู่เนี่ย
นะครับคุณผู้ชมต้องขอเซ็นเซอร์ด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยที่เห็น ภาพ คือถ้าเห็นภาพที่ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์เนี่ย น่า สงสารเนาะ

ถ้าหลังเขาเละเลยอะครับ

ธีรพลทีสปีดสุริรพลนะครับแชร์ในโลกโซเชียล
เต่าค่อนข้างใหญ่นะครับขนาดตัวของเขาเนี่ย
คือเขาก็พยายามจะช่วยกันรถคันอื่นนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้มาเหยียบซ้ำอีกเนี่ย
ขับรถต่อไปไม่ได้สนใจลงมาดูนะครับ
ทำให้คนที่เขาเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็พยายามช่วยเหลือ
สิ่งที่เขาทำได้คือจริงๆเนี่ยการคุยกับเต่าคนกับเต่าอาจจะคุยกันไม่ได้รู้เรื่องเพราะคนละภาษา
แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะส่งกำลังใจให้แล้วก็หาทางช่วยเหลือ
ก่อนที่คนถ่ายคลิปจะนำเต่าขึ้นรถพาไปโรงพยาบาลสัตว์คลองเจ็ดรักษาอาการเบื้องต้นนะครับ
สัตวแพทย์บอกเลยบอกว่าส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดีกว่า
เนื่องจากมีความพร้อมเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือมีสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง
พอคลิปนี้แชร์ออกไปก็มีคนพูดถึงจำนวนมากแล้วก็ช่วยกันส่งต่อความช่วยเหลือให้กำลังใจเต่าตัวนี้ให้หายบาดเจ็บโดยเร็ว
ทีมสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปบอกว่า
ขณะที่ขับรถอยู่บนถนน สามสี่ห้า มุ่งหน้าบางบัวทอง เต่าเนี่ยกำลังคลานข้ามถนน ก็เลยรีบจอดรถลงไปช่วยเพราะว่ามีรถวิ่ง
ไปไม่นานครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็มาช่วยเหลือนะครับ
นำเต่าไปส่งที่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของสัตวแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พอไปดูอาการของเต่าณขณะนี้เองเนี่ย
ผอศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำที่จุฬาบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงนะครับ
เป็นเต่าบัวอาการโคม่าโดนทับแบบเต็มล้อปอดฉีกเสียเลือดมาก
ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอกาสรอดของเขาเนี่ยไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ตอนนี้ทางสัตวแพทย์พยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผอ.ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำที่จุฬากันครับ
อวัยวะที่โดนทับบนสุดเนี่ยก็คือปอดของเขานะคะเพราะว่าปอดของเต่าจะอยู่ด้านบน
พอรถทับไปปั๊บเนี่ยพอกระดองแตกก็จะทำให้ปอดฉีก
พอปอดฉีกลงไปเนี่ยก็จะไปกดที่ตับแล้วก็ลำไส้ต่างๆ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยช่องท้องเนี่ยยังไม่ได้เปิด ยังไม่ฉีกขาดนะคะ
แต่ว่าช่องอกเนี่ยฉีกขาดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงกดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ฉีกขาดก็จะไปทำให้เกิดการเลือดออกที่ตับได้ด้วยนะคะ
ดังนั้นก็คิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะชดเชยของเหลวในร่างกายเขาได้ทันแล้วหยุดเลือดได้นะคะ
แล้วก็ให้ออกซิเจนได้พอที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะคะ
ก็พอจะคาดเดาอาการต่อไปได้ค่ะว่าว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าค่ะ
ที่ผ่านมานะครับก็มีเต่าที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆ
มารักษาจำนวนมากครับคุณผู้ชม
ซึ่งทางศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ
ร่วมกับชมรมรักเต่าก็ได้รับเงินบริจาค

เฉลี่ยแล้วก็เดือนละที่มีจำนวนเต่า
มารับการรักษา สิบถึงยี่สิบ ตัว
แล้วก็บางตัวต้องรักษาใช้เวลานานนะครับ

อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีก็อยู่ในช่วงโตเต็มวัยครับ
สอบถามคนที่อยู่อาศัยบริเวณที่อยู่เกิดอุบัติเหตุ
ก็บอกว่ามักจะเห็นเต่าสายพันธุ์นี้ข้ามถนนเป็นปกติ
เนื่องจากว่าทำถนนตัดผ่านที่อยู่อาศัยของเต่าพวกนี้